คุณจอมขวัญครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
เมื่อสักครู่นี้น่าจะได้ฟังสัมภาษณ์โฆษกองทัพเรือแล้วใช่ไหมคะ

เข้าใจเข้าใจท่าน เชิญค่ะเชิญค่ะ

ก็ยังมีความคิดที่อยากจะเสนอแนะให้ท่านไปพิจารณาเชิงบุก
จริงท่านโฆษกอาจจะไม่ได้มีอำนาจ
แต่ว่าผมถือโอกาสนำเสนอผ่านคุณจอมขวัญไปยังรัฐบาล
แล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็ท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าท่านน่าจะพิจารณาเรื่องการจัดสรรงบประมาณได้บางอย่างแล้วแหละ
เมื่อกี้ฟังแล้วก็ เข้าใจ
แต่ก็มีประเด็นที่จะแนะนำเยอะเลยครับคุณจอมขวัญ

ตอนนี้ถ้าถามทางผู้เชี่ยวชาญด้านการสาธารณสุขนะครับ

ที่เชี่ยวชาญเรื่องของโรคระบาด
หรือระบาดวิทยาเนี่ยต่างก็ให้
ความเห็นครับว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เราเผชิญอยู่นี้เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นถูกไหมครับ
เรายังไม่ได้ไปถึงจุดที่ สูงสุดของการแพร่ระบาดถูกไหมครับ
แล้วก็รัฐบาลซึ่งผมเห็นด้วยที่จะใช้นโยบายคือ
พยายามที่จะกดกราฟการระบาดให้ลดต่ำลง
เพื่อให้การระบาดเนี่ยไม่ก่อให้เกิดผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อที่เกินกว่า
ขีดความสามารถทางสาธารณสุขที่จะดูแลและรักษาชีวิตได้
แต่การทำอย่างนั้นจะลากยาวจริงไหมครับอย่างน้อยต้องมีสิบแปดเดือน
หรือ ยี่สิบสี่ เดือนอาจจะถึงขั้นนั้นหรือกว่านั้นด้วยซ้ำไป
ช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมฟังท่านโฆษก กองทัพเรือนะครับ ท่านบอกว่า
คือมีการจะส่งทหารไปฝึกนะครับ หรือว่าส่งคณะกรรมการไปตรวจแบบเรือ
คือสถานการณ์ตอนนี้ถ้าดูหน่วยผมจริงแล้วผมเรียกร้องหน่วย
ราชการทั้งหมดว่าการเดินทางไปราชการต่างประเทศ
ในช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมเลยครับ
ในช่วงที่โรคระบาดมันไม่เหมาะสมเลย
แล้วการที่ท่านให้ความเห็นว่าจะไปก็ต่อเมื่อโควิดคลี่คลาย
วันนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะคลี่คลายเมื่อไหร่
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราโดยธรรมชาติในการจัดการ
ทางการเงินหรือการคลังเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่รู้
ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไร
สถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานจะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่
ซึ่งวันนี้งบกลางในส่วนของรายการเงินกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเนี่ย
ก็หมดไปละเกือบหมดแล้วนะครับ เก้าหมื่นหกพัน ล้านก็เหลืออยู่ เก้าหมื่น ค่ะ
กว่าล้านเศษนิดๆละ ยังไงก็ต้องกู้เพิ่มแน่ ค่ะ
ยังไงเนี่ยผมคิดว่าอะไรที่เรายังไม่มีความจำเป็นที่ใช้
ไม่มีกำหนดการที่จะใช้อย่างแน่ชัดเนี่ย
ผมว่าเราควรจะระงับเอาไว้ก่อนหรือเลื่อนออกไปก่อนเลยครับ

ค่ะเรียนลองถามอย่างนี้นะคะคือเรียนอ่านจากข้อเสนอของโฆษกวิโรจน์แล้วเนี่ย
คือพยายามจะบอกว่าอะไรที่ยังไม่จำเป็นเฉพาะหน้า
หมายถึงว่าทุกหน่วยงานด้วยเนี่ยนะคะให้ตัดมาแล้วก็มารวมกันในการแก้โควิดถูกไหมคะ
ซึ่งหนึ่งในเป้าที่กำลังบอกก็คือของกลาโหมนี่แหละ
ทีนี้ในส่วนของหกพันหนึ่งนี้ที่มันเป็นโครงการซึ่งมันเซ็นของปีงบประมาณหกสองนะคะ
มันไปแล้วเนี่ยเอาล่ะข้อเรียกร้องนะตอนนี้คือว่าอย่างน้อยการเดินทางไปนะตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะเหมาะ
แต่คำถามคือว่า หกพันหนึ่ง มันอยู่ในงบซึ่งเซ็นไปแล้วเริ่มไปแล้วจ่ายงวดแรกไปแล้ว
สำหรับก้อนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่คะ
คือผมเปรียบเทียบอย่างนี้ เหมือนอยู่ดีคุณจอมขวัญกับผมเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องกัน
วันนี้เราพบว่าพ่อเราป่วยแม่เราป่วย อยู่ดีผมเป็นน้องชายคุณจอมขวัญก็ได้
ผมบอกผมไปออกรถป้ายแดงมาแล้วผมไปจองมาแล้วสองหมื่นบาท
แล้วผมยังไม่จ่ายต้องเป็นล้านเนี่ยสมมุติเนี่ยนะฮะ ยังไม่จ่ายต้อง
เมื่อกี้ผมได้ยินคือ หกพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ยจ่ายไปแค่งวดเดียว ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมคำนวณคือ เก้าร้อยสิบห้า ล้าน
นะครับยังเหลืออีกเก้างวดผมถามฮะอยู่ดีผมบอกผมออกใบจองรถป้ายแดงมาแล้ว
พี่น้องควรจะให้ความเห็นผมยังไงอ้าวพ่อแม่มาป่วยต้องดูแลเรายังไม่เรายังไม่รู้ว่า
จะรักษากันใช้เงินเท่าไหร่หลังจากหายเนี่ยจะต้องฟื้นฟูทำกายภาพหรือไม่
ต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ไอ้น้องชายคนเล็กก็เพิ่งโดนจ้างออกมา
สภาวะเศรษฐกิจไม่ดีรถป้ายแดงถ้าคืนเขาได้ก็ต้องคืนครับ

เรียนถามแบบเป็นรูปธรรมเนื่องจากเราเหลือเวลากระชับขออภัยค่ะ
คือเท่ากับสสวิโรธกำลังจะบอกว่า หกพันหนึ่งร้อย เนี่ย
จ่ายไปแล้วไม่เป็นไรที่เหลือคือขอยกเลิกเลยเหรอคะ
คืออาจจะไม่ใช่ยกเลิกครับจริงผมคิดว่าขอเจรจาก่อน
หนึ่งเนี่ยวันนี้คุณจอมขวัญเราต้องทานซ้ำไปที่ข่าว
ในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ทหารเรือ ยี่สิบ นายกลับจากอู่ฮั่นจริงไหมครับ
ทำให้เรารู้ว่าการต่อเรือเนี่ยพื้นที่ต่อเรือเนี่ย

และผมเชื่อด้วยครับว่าณวันนี้อู่ฮั่นยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
และผมเชื่อด้วยซ้ำไปว่าผมคาดการณ์ว่า
การส่งมอบเรือดำน้ำก็ไม่น่าจะเป็นไปตามแผนจริงไหมครับ
ดังนั้นในเมื่อเรือลำนี้มีภารกิจคือสนับสนุนเรือดำน้ำ
แต่เรือดำน้ำมีแนวโน้มว่าจะล่าช้าออกไป
เหมือนผมจะต่อหัวลากอย่างนี้
วันนี้หัวลากยังจะมาล่าช้าเนี่ยผมจะไปสั่งต่อกระบะ
หรือรถพ่วงไว้เพื่ออะไร ก็ต้องชะลอออกไปจริงไหมครับ
เพราะฉะนั้นในในหกพันหนึ่งเอาเอาเฉพาะเรือลำนี้ก่อนนะคะสส วิโรจน์ หกพันหนึ่งเนี่ย ก็หกพันหนึ่ง
คือขอให้พิจารณาอย่างน้อยคือเจรจาอาจจะเลื่อนออกไป

อาจจะเจรจายกเลิกก็ยังได้ครับนั่นหมายความว่าผมกำลังพูดถึงว่า
ยกเลิกการซื้ออาวุธทั้งหมดที่เป็นงบผูกพันไปแล้วด้วยซ้ำไป
เมื่อกี้ผมฉุกคิดเลยครับว่า ผมมองชวนชวนคุณจอมขวัญมองมองภาพใหญ่เลยว่า
ต้องลื้อสัญญาการจัดซื้ออาวุธยุทธปกรณ์ที่เป็นงบผูกพันทั้งหมด
มาดูสัญญาเลยครับแล้วขอเจรจาถ้ายกเลิกได้ยก
ถ้ายกเลิกไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนว่าจะไปซื้ออย่างอื่นแทนได้หรือไม่
หรือถ้าเปลี่ยนก็ไม่ได้ก็ขอเลื่อนออกไปก่อนได้หรือไม่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเคยทำนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้น
ซึ่งก็ทำได้เพราะว่าวันนั้นรัฐบาลโดยพระท่านคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกก็คงจะ
ก็ต้องเจรจาแม้ว่าจะมีการทำสัญญาไปแล้วก็ตามนะครับ
เพราะฉะนั้น ขออนุญาตขออนุญาตขมวดให้นะคะ คือเท่ากับว่าโฆษกวิโรจน์กำลังจะบอกว่า ในช่วงนั้น
ดีที่สุดอยากให้เจรจาเพื่อยกเลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้อย่างน้อยขอเลื่อนออกไปก็ยังดี
ในกรณี เรือหก พันหนึ่งร้อย ล้านบาทเอาแค่นี้ก่อนถูกไหมคะถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับ
แต่เราเข้าใจถ้าเกิดปรากฏว่าเขาต่อแล้วส่วนหนึ่งมันคงจะไปยกเลิกคงไม่ได้ถูกไหมครับ ค่ะค่ะ
แต่เราเจรจาในเรื่องของการบริหารการเงิน หรือการดึงเงินมาใช้ในสิ่งที่สำคัญก่อนอืม
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่พิจารณาและทำได้ครับ
อันนี้คือข้อเสนอก่อนนะคะคุณผู้ชมคะจริงแล้วนอกนอกเหนือจากพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ย
พรรคฝ่ายค้านอื่นอย่างเช่นหมอชนละนานก็ออกมาพูดเรื่องนี้แม้แต่คุณหญิงสุดารัตน์นะคะ
แต่ว่าเวลาหมดยังไงขออภัยโคศกภักดิ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณก่อนวันนี้นะคะ สวัสดี ค่ะครับขอบพระคุณครับครับผม